มดดำช่วยถอดหน้ากากออกหน่อยได้ไหม

คือคนเขาส่งเข้ามาบอกเยอะมากบอกว่า

นี่คุณอ่านดิผมอยากให้คุณอ่านผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าคุณนะ

หนุ่มอะเดี๋ยวเขาก็เสียเซลล์

หน้าขาว

ก็รถมันติดไง ช่างแต่งหน้าเหรอ

ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องแต่งหน้าเป็นป่ะ

ช่างผมก็ติดเด็กช่างหน้าก็เนี่ยเป็นบ้า

มันรอดก่อนอีบ้า เป็นห่วงก็เป็นห่วงก็ไม่ได้ดูสิเนี่ย โอ้ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉัน
เป็นห่วงตัวเองเพราะความเป็นห่วงเธอมันแฝงด้วยความอมหิตผิดมนุษย์มนา
มนุษย์ที่เขาบอกว่าอมหิตยังไม่ครึ่งหนึ่งของเธอ สมควร เพราะไอ้คำนี้แหละ ถึงขึ้นศาลก็เพราะคำนี้แหละ

นี่ไงคะทีมนี้เป็นคนทำค่ะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย

เพิ่มเวลา